ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า แต่เผอิ

หอค้ำฟ้า ผมก็เอาข้อ

ไปนะครับ บริจาคให้วัดทั้งหมดเลย
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโภชน์
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ

เสียงจริงแล้วก็มาทั้งสติ๊กเกอร์ด้วยนะ
ต้องพูดเรื่องนี้เพราะวันนี้หลายคนดาวน์โหลดกัน
แล้วใครดาวน์โหลดแล้วส่งมาทักทายหน้า
จอกันได้เลย วันนี้เกริ่นไปเรื่องน่าสนใจเรื่อง

หมอที่ดินตายเพราะที่ดิน

อัศวโพคินถูก ดี เอส ไอ เนี่ยออกหมาย

เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดี
ดีสมคบกันและฟอกเงินใน

จันทร์ นี่คุณนิวไอ้ข้อหา

จำไว้นะร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอก

นไหม เบ้นแฟนของแพท โดน

เชื่อแล้วครับคนเป็นเจ้าพ่ออาสัง

นายอนันต์อัศวะโพคิน
นะครับเจ้าของก็ถือหุ้นตั้ง

ตลาดหลักทรัพย์ถ้าเกิดท่านผู้
ชมขับรถผ่านเส้นทาง

จะเห็นแล้วครับว่ามีหมู่บ้าน
ของบริษัทแลนแอนดเฮาส์ซึ่งเป็นอสัง

เนี่ยต้องในประเทศไทยก็ต้อง

ทำไมครับเพราะว่าแม่ของคุณอนันต์

ใจคุณเพียงใจหานพาน
นิดแกรู้จักกับแม่ผม
ผมดีครับ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
ไปที่สวนลุมนะฮะไปด้วยกัน

เครดิตยูเนียนคนก็

จัดตั้งขึ้นมาก็ด้วยวัตถุประสงค์ของการที่

มีรายได้มากก็ต้องมารวมกันเป็นสหกรณ์ และก็เอาเงิน

ชีพบ้างล่ะครับโดยให้เพื่อนสมา

จำไว้ก่อนนะครับมันจัดตั้งมาก็

ให้นายทุนไม่ให้พ่อค้า
สมัยก่อนค้าข้าวกันคนค้า

นายทุนนะครับโรงศรีเราพูดอย่างนั้น

พิศนุโลกนะครับแต่ร้อยปีผ่านมาท่าน

ติบุคคลบริษัทสหกร

กับที่กระทรวงเกษตรและสหกร

เข้าสากรการเกษตรประมง

และสหกรณ์เครดิตยูเนียน
ไอ้เครดิตยูเนียนนั้นเป็นยังไงคะ เป็นหนึ่งใน
เจ็ดประเภทครับของสหกรณ์ซึ่งแบ่ง
มาเป็นประมงเกษตรอะไรต่าง

เครดิตยูเนียนก็เข้าทำนอง
เดียวกับเครดิตยูเนียนคลอง

เนี่ย การเคหะก็เพิ่งมา

ชุมชนเขาเรียกว่าเคหะของจันทร์เคหะแห่ง

กะปินี่แหละครับนะครับตอนนั้นไปทาง

แยะนะครับต่อมาในประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับเครดิตเคหะ ของ คลองจันทร์
จันทร์เนี่ยนะครับมีทั้งหมด สองพัน สามพัน

ชัยศรีสุภอักษร
คนนี้แหละครับเดิม
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่

บริเวณนั้นก็เข้ามาอยู่ใน
เคหะด้วยคลองจันทร์นี้ด้วยอยู่ไปอยู่มาก็เลย
จัดตั้งร่วมกันนะฮะ
สิบสอง คน ร่วมกันจัดตั้งเป็น
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลอง
จันทร์นะครับเครดิตยู

บาทนะครับก็ต่อมานายสุภ
ชัยเนี่ยก็เป็นประธานเหตุที่ผมต้อง

ชัยเนี่ยมันยาวครับปัจจุบัน
สุประชัยอยู่ที่คุกบาง

โจรโดนข้อหาร่วมกันฟอก

ความเสียหายหมื่นสามพันล้าน

ครูสากรตำรวจสากรอา

ให้คนกู้ยืมเงินและก็ฝาก

สตางค์ได้จุดเจ็ดจุดแปด

รรมเนียมไปด้วยเงินก็เฟ้ออีกก็เรียกว่า

เขาก็เห็นช่องทางว่าเออมีสหกรณ์เครดิต
คลองจันทร์ตรงนี้เขาให้กู้นะฮะ
และกู้ดอกเบี้ยถูกจะไปฝากก็ให้ดอกเบี้ยสูง

รวมทั้งมีสากรอื่นนะครับ
เอามาฝากเอามาโอนท้ายกัน
ก็กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ถึงหมื่นกว่าล้าน
นายสุประชัยเป็นประธาน
แทนที่จะใช้บริการนะครับ
ให้ประชาชนที่อยู่ในเกหะคลองจันทร์เนี่ย
โอ้โหก็เดือดร้อนนะเปล่าหรอกครับ
ปรากฏว่าเอาเงินเก่าก็เหมือนกันครับ

ก็เอาเงินใหม่ไปจ่ายดอกเงินเก่านะครับ
เอาเงินใหม่หาเงินใหม่มาก็ไปจ่ายคืนเงินเก่า
เป็นอย่างนี้หมุนเวียนกันไปจนกระทั่งขาดตอน
นายสุประชัยเนี่ยก็ไปผูกพันเกิดศรัทธานะครับ

ทีนี้ถามว่าวัดธรรมกายแล้วไปเกี่ยวอะไรกับนายอนันต์
ก็นายอนันต์กลายเป็นศรียานุสิต
สิทธิ์คนสำคัญสิทธิ์เอกแล้วครับ
ของวัดธรรมกายถึงขนาดว่าพระธรรมชโยเนี่ย
แต่งเพลงให้ในวันเกิดของนายอนันต์

เรียกว่าเป็นคนสนิทชิดเชื้อนะครับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นต้นมา
อันนั้นก็เข้าออกกับวัดธรรมกาย

คุณนิวคงจะรู้วิถีชีวิตของคนบ้านนอก

มรรคทายกก็หาเงินทำบงทำบุญ
ให้ผู้คนชักชวนเข้ามาเข้าวัดนะครับ
เป็นคนบริหารเงินให้กับวัดล่ะครับ
ลักษณะของนายอันนันต์เนี่ย

ทำหน้าที่นี้ของวัดพระธรรมกาย

เงินในอนันต์มันเยอะแค่ไหน
นะฮะเดี๋ยวฟังนายอนันต์พูดซะก่อนที่เบรกถัดไป
ว่านายอนันต์เนี่ยที่เขาบอกนะครับ
ว่าจะปิดบัญชีปิดบัญชีโลกเปิดบัญชีสวรรค์

บทคนรวยมากเนี่ยเขาคิดอะไรครับ
ก็ไม่คิดถึงโลกนี้แล้วล่ะครับเขาคิดถึงโลกหน้า
คือต้องทำบุญเยอะเกิดชาติหน้าก็จะได้ ถูกต้องฮะ
สุขสบาย ชาติหน้าก็จะได้มีหุ้นเยอะๆมีเงินเยอะๆเหมือนชาตินี้
เขาเลิกชาตินี้ฮะเลิกคิดถึงชาตินี้แล้วเขาคิดถึงชาติหน้าครับ
ไอ้ผู้เราเนี่ยหาเช้ากินค่ำก็ยังคิดถึงชาตินี้อยู่
แต่คนนี้เขามีเงินมหาเศรษฐีก็คิดถึงชาติหน้าแล้วล่ะครับ
ว่าชาติหน้าปิดบัญชีชาตินี้ซะนะครับไปเปิดบัญชีสวรรค์นะครับมีคำพูดของคุณอนันต์นะครับที่พูดที่วัดธรรมกายให้บรรดาศิษย์ต่างๆฟังพูดไปแล้วก็สาธุไปแล้วครับสานุศิษย์
อันนั้นถึงขนาดว่าจะปิดบัญชีเงินที่นั่นน่ะ

อยู่ในธนาคารจะปิดบัญชีทิ้งซะแล้วก็จะเอาเงิน

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมพักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ

ปกป้องคุ้มครองรักษาเราเนี่ยตลอดเวลานะท่านไปดูพระไตรปิฎกแล้วเนี่ย
พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าบุญจะคุ้มครองเราเฉพาะตอนเศรษฐกิจดี
เศรษฐกิจไม่ดีไม่คุ้มครองนะครับ ท่านบอกเมื่อมีบุญอยู่แล้ว
คุณอนันต์ทำไปเหอะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจเลย
บอกว่าพวกเราในที่นี้มีบุญทุกคน เสียอย่างเดียวว่า
ใจเราเนี่ยไม่เกลี้ยงพอ ไปมัววิตกกังวลตามที่เขาแทรก
เขาจะแทรกอยู่ใกล้ๆตัวเรา
พ่อแม่เรา พี่น้องเรา ภรรยาเรา สามีเรา ลูกเรา
ก็จะแทรกอยู่คนรอบข้างเราเลย เพื่อให้เราหมดกำลังใจ
ผมบริจาคเงินก้อนสุดท้ายที่มีอยู่เนี่ย
ไม่แน่ใจว่าคุณจะส่งลูกต่อไหมเพราะว่าลูกเรียนอยู่เมืองนอก
หรือคุณจะเอาเงินแค่นี้ไปจ่ายดอกเบี้ยแบงก์
แต่เผอิญนึกขึ้นมาได้ว่าวัดเนี่ยจะสร้างหอค้ำฟ้า
ผมก็เอาก้อนสุดท้ายที่ในบัญชีเนี่ยบริจาคไปนะครับ
บริจาคให้วัดทั้งหมดเลย โดยคิดว่า เดี๋ยวเราต้องหาทางออกให้ลูกเราเอง
อืมได้ยินชัดเลย
พูดว่าไงเงินในบัญชียังไม่รู้จะจ่ายให้ลูกพอหรือเปล่าค่าเทอมเนี่ย
คุณอนันต์มีทรัพย์สิน เก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือเงิน สามหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ
บาทห้าสิบเอาเก้าบาทห้าสิบคูณสองล้านกว่าหุ้นไปออกมาสองหมื่นกว่าล้าน
รวมทรัพย์สินอื่นๆสามหมื่นกว่าล้านฟอร์บจัดอันดับให้คุณอานันต์
อันดับที่ยี่สิบหกของประเทศไทยรวยนะครับ แต่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คุณอนันต์รวยก็เรื่องของคุณอนันต์คุณอนันต์อยากจะไปบริจาคเงินให้กับวัดต่าง
ก็ไม่มีใครว่าเพราะคุณอนันต์ไม่ได้โกงใคร เงินเขาเอง
นี่ไงล่ะครับนี่คือปัญหาไม่เกี่ยวสมมุติว่าผมมีเงินผมอยากจะไป
ผมเด็กวัดเทพศิรินครับผมเด็กวัดเทพผมก็ทำบุญวัดเทพ
ผมไม่ได้โกงใครผมอยากจะทำบุญเท่าไหร่มันก็เรื่องของผม
คุณอนันต์ก็บอกว่าเป็นเรื่องของผมผมจะทำบุญเท่าไหร่
เรื่องของเรื่องมันเกิดมาจากนายสุภาชัยล่ะครับ
ยังไงล่ะคุณชูวิทย์ ก็ต้องขึ้นกระดานล่ะครับ
ต้องขึ้นกระดานครับสตีฟเอากระดานมา
เดี๋ยวผมจะเขียนง่ายให้ท่านผู้ชมเข้าใจ
อย่าไปเข้าใจอะไรสับสนมากเอาเขียนแค่นี้ให้คุณเข้าใจแล้วครับ
ว่านายสุภชัย นายสุภชัยเครดิตยูเนียนคนนี้อยู่ที่คุกบางขวางแล้วนะครับ
นายสุประชัยเนี่ยเมื่อปี ห้าสี่ เนี่ยนายสุประชัยก็ไปเทคโอเวอร์บริษัท พี เอ็ม
เอ็ม พี เอ็ม พี Home นะครับใช้หุ้นครับโอนหุ้นล่ะครับ ค่ะ
ทีนี้ถามว่าท่านผู้ชมครับไอ้บริษัทนี้มันมีอะไร
มันไม่รู้ทำอะไรแต่ว่ามันมีที่ดินอยู่สี่สิบหกไร่ล่ะครับ

อยู่ติดกับวัดธรรมกายนะครับไอ้เจ้าของเอ็มพีเนี่ยก็มีที่ดินอยู่สี่สิบหกไร่
นายสุภาชัยก็เอาเงินที่โกงมานี่แหละครับมาซื้อหุ้น
ซื้อหุ้นมันง่ายครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับเพราะอะไรครับ
เพราะผมไม่ต้องไปโอนที่ผมซื้อหุ้นของเอ็มพีอันนี้คือการเลี่ยงภาษีอย่างหนึ่งแล้ว
เลี่ยงยังไงครับก็ผมไปซื้อหุ้นหุ้นก็เป็นเจ้าของที่ไง
ผมเป็นเจ้าของบริษัทไปแล้วโดยปริยาย
ทีนี้ซื้อไว้เท่าไหร่ตอนนั้นซื้อหุ้นไว้สองร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน
ทีนี้คิดดีถ้านายสุประชัยอยากจะไปบริจาคเงินให้วัดธรรมกาย

มันไม่อย่างนั้นฮะมันก็กลายเป็นว่าเอาที่ดินทั้งหมดนี่แหละครับ
ไปขายฮะก็หุ้นสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านถามว่าใครจะไปซื้อหุ้นถ้าไม่มีทรัพย์สิน
เมื่อเอามาขายก็ขายให้กับนายอนันต์อีกล่ะครับ
เห็นไหมล่ะครับมันเริ่มเกี่ยวข้องกันแล้วไหมครับ
เริ่มเกี่ยวข้องนะฮะนายอานันต์ขายให้นายอานันต์ฮะ
นายอนันต์ซื้อไปนะครับราคา เก้าสิบสาม ล้านฮะ
ถามว่าราคาเก้าสิบสามล้านเนี่ยคุณนิวครับ แพงไม่แพง เอ๊ค่ะ
ก็สำนักงานที่ดินเขามีราคาประเมินที่ดินทั่วประเทศอยู่นะครับ
ที่ดินที่นี่สี่สิบหกไร่เนี่ยเขาตกมาเขาประเมินมาแล้ว
สำนักงานที่ดินคือหลวงประเมินมานะครับ

ผมจำตัวเลขประมาณสามร้อยกว่าล้าน

ก็แสดงว่าสองร้อยแปดสิบล้าน

สิบสาม ล้านประเมิน สองร้อยแปดสิบ ล้าน แต่ขาย เก้าสิบสาม ล้าน เพราะอะไรครับ

ถามผมสิครับผมเป็นพ่อค้า

ก็ผมก็จ่ายภาษีแค่เก้าสิบสามล้าน

ต้องเสียนะครับถ้าไปเขียนว่าสองร้อยแปดสิบล้าน
ผมก็เสียภาษีสองร้อยแปดสิบล้าน

ไหมครับก็ต้องถูกกว่าสิครับ

ก็ลื้อซื้อมาสองร้อยเจ็ดสิบห้า
นะครับแล้วก็ขายไปเก้าสิบสามล้าน

อันนี้ ชักจะเข้าแล้วนะครับว่าเลี่ยงภาษีเลี่ยงอันที่หนึ่ง เลี่ยงภาษี
เลี่ยงไหมเลี่ยงเพราะว่าอะไรเพราะซื้อที่
โดยการโอนหุ้น ใช้โอนหุ้นแทน อืม
ไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียวนายสุประชัยทำ
ก็เอาที่ดินมาขายต่อให้นายอนันต์
ขายยังไงขายราคาถูกเก้าสิบสามล้านเพราะระบุไว้

จริงจริงจ่ายราคา
จริงจ่ายแพงกว่านี้หรือเปล่าครับ

เพราะว่าแจ้งไว้เก้าสิบสามล้านแต่จริงสามร้อย สี่ร้อยล้านก็ได้ถูกไหมล่ะครับ
เพราะว่า เก้าสิบสาม ล้านบันทึกไว้ที่สำนักที่ดิน เพื่อให้เสียภาษีเฉย

ผมอาจจะควักสามร้อยแต่บันทึกไว้เก้าสิบสามเพราะจ่ายภาษีแค่

อันนี้ก็เป็นที่น่าสงสัยอีกแล้วครับนะครับ

นายอนันต์ซื้อไปเก้าสิบสามต่อมานายอนันต์ขายไปสี่ร้อยเก้าสิบ
สองล้านครับ โอ้โหนี่ต่างมาก

ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมนะครับ
เพราะว่ากำไรตั้งสามร้อย นั่นสิ
กว่าล้านกำไรไปตั้งสามร้อยเก้าสิบกว่าล้าน
ถูกไหมครับกำไร กำไร ตีกลมสี่ร้อยค่ะประมาณนั้น
ก็คิดง่ายแล้วเอาเก้าสิบสามมาลบกับสี่ร้อยเก้าสิบสองไง
ก็ยังมีกำไรตั้งสามร้อยกว่าล้านนะครับ

นะครับแกใจบุญสุนทาน
แกก็เอาเงินสามร้อยสามล้านนะฮะ
เงินหักแล้วนะคงจะหักค่าอะไรต่างนี่ก็คือ
หักไปแล้วก็เอาเงินสามร้อยสามล้าน
บริจาคกลับไปให้วัดธรรมกายอีก
โอ้ สาธุกันใหญ่เห็นไหมครับ คนเนี่ยนะครับ
อ่านไม่ทันแต่ผมเนี่ยดูทัน
หนึ่งนายสุประชัยโอนหุ้นนะครับ
ใช้วิธีการซื้อหุ้นก็ไม่ต้องเป็นเจ้าของที่
ไม่ต้องซื้อที่เจ้าของหุ้นก็เป็นเจ้าของหุ้นก็เจ้าของที่
เสร็จแล้วก็เอาที่เนี่ยมาขายให้คุณอนันต์ถูกเก้าสิบสามล้านนะครับ
คุณทั้งที่ราคาที่เนี่ยราคาประเมินสองร้อยแปดสิบล้าน

ฉันใดฉันนั้นสองร้อยแปดสิบล้านราคาประเมิน

หนักไปกว่านั้นปรากฏว่าพอขายคุณอนันต์
คุณอนันต์นี่แกหัวการค้ามึงฮะ
แกซื้อที่มาแกก็ไปขาย สี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้าน

แกก็เอาสามร้อยสามล้านไปบริจาคคืนวัดอีก

ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ผมเขียนมาเนี่ยนะครับ ค่ะ

หนึ่ง การบริจาคเงินสามารถลดหย่อนภาษีได้
การโอนขายถูก

เพราะว่าเวลาซื้อมาเนี่ยเก้าสิบสามถูกไหมครับ

ถามว่าถ้าคุณขาย สี่ร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยคุณขายแล้วคุณต้องเสียภาษีไหม

แล้วผมเอาเงินสามร้อยสามไปบริจาควัดเนี่ย

ผมถึงบอกว่าไอ้แผนเนี่ยนะครับมันสลับซับซ้อนนะครับ

ถ้าผมเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ยกับกรณีของนายเบ้น

ในเบนท์เลสซิ่งนะครับ
เอาทรัพย์สินเอาอะไรมาจากนายบอย

ทีนี้กฎหมายของยาเสพติดเป็นกฎหมายที่รุนแรง
เพราะเขาป้องกันไม่ให้คนค้าขายยาเสพติด

ในเบ้นเอารถมาเอาทรัพย์สินมา
โดนข้อหาช่วยเหลือ

สุประชัยโดนข้อหาแค่ยักยอก

เกี่ยวพันกับคุณสุภาชัยเนี่ย

ที่ยิ่งใหญ่มีเงินตั้งสามหมื่นกว่าล้าน

คุณอนันต์จะไปทำอะไรมันเรื่องของคุณอนันต์

เพราะนายสุภาชัยโกงเข้ามา
นี่ก็เลยได้ตั้งข้อหา

ก็เหมือนนายเบ้นก็คือนายอนันต์เนี่ยแหละครับ

นายสุประชัยก็คือนายบอยนี่แหละครับ

สุประชัยอยู่ในคุกบอยอยู่ในคุก
ถูกไหมครับแต่คุณอันนันต์เนี่ย

ซึ่งนายสุประชัยโกงที่เขามา

กาย คุณเบ้นก็บอกไม่รู้เรื่อง

ดีเอสไอก็เลยแจ้งข้อกล่าวหา

กับคุณอนันต์ในข้อหาร่วมกัน

ฟอกเงินข้อหาเดียวกันกับเบ้นไหม

เนื่องจากเป็นคดีเกี่ยวกับห้องกับยาเสพติด
ก็โดนพ่วงช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องยาเสพติด

ผมถึงบอกว่านอกจากคุณอนันต์แล้ว

ข้อหาเดียวกันครับร่วมกันช่วยเหลือกัน
ซึ่งกรณีกรก็หานะคนละที่ดิน

คือเกี่ยวพันกับนายสุภาชัยอีกแล้วครับ

ว่าถ้าคุณอนันต์จะรวยแค่ไหน

แต่ที่มีปัญหาคือนายสุประชัย

นายสุประชัยเอาเงินที่โกงมา

หรือข้าราชการต่างที่สากรต่าง

ควรจะไปทำบุญกับสหกรณ์เครดิต

ได้เป็นแผนกโกแผนกไดมอนด์

คนจะวัดธรรมกายก็แล้วแต่จิตศรัทธา

แต่ปัญหาอยู่ที่นายสุประชัย
ซึ่งเหมือนกับแมงมุมที่เลื้อยเข้าไปจุดทุกที่
แล้วเงินของนายสุภาชัยที่โกงมาเนี่ย

โกงมาจากพี่น้องประชาชนที่
น้ำตาไหลพรากเพราะเอาเงิน

หวังจะได้ดอกเล็กน้อยที่ถูกต้อง

เราได้เห็นเส้นทางการเงิน
แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงของคุณอนันต์อัศวโพคิน

สติ๊กเกอร์สุดยอดมาเลยนะคะคุณผู้ชม

เดี๋ยวช่วงหน้าคุณชุวิตกลับมาวิเคราะห์ให้หน่อยนะคะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ที่ก็ถามมาเรื่องของภาษีที่ดิน

สมมุติว่าท่านซื้อบ้านหลังหนึ่ง
แล้วท่านไปขายท่านแจ้งว่าขายห้าล้าน
ส่วนราคาประเมินเขาบอกสิบล้าน

แต่ท่านสามารถไปบันทึกได้ว่าท่านขายห้าล้าน

ขายขาดทุนครับก็นี่คือสิ่งที่ผมบอกไงครับ
เพราะว่าบริษัทที่นายสุภาชัยเป็นเจ้าของที่
มันเป็นบริษัทมันไม่ใช่ชื่อส่วนบุคคล
ที่นายสุประชัยไปเทคโอเวอร์หุ้นมา

ก็ไปบันทึกทางบัญชีได้ผมเป็นนักบัญชีนะครับ

ซื้อสองร้อยเจ็ดสิบห้าขายเก้าสิบแปด

ใช่เมื่อคุณประเสียภาษีในราคาประเมิน

เพราะว่ามีตัวเลขระบุอยู่ที่สำนักงานที่ดิน

แต่ถามว่าจริงนายสุประชัยเนี่ย
ขายราคา เก้าสิบสาม ล้านหรือเปล่าครับ

หรือเปล่าครับเพราะว่าราคาประเมินมันตั้งสองร้อยกว่าแล้ว

มันจะโง่ขายราคาต่ำกว่าราคาประเมิน

เออแล้วการซื้อ
ซื้อต่ำกว่าราคาซื้อขายต่ำกว่าราคาประเมิน

คือกรมที่ดินต้องอ้าวก็ก็ก็

เวลาไปเสียภาษีเนี่ยเขาเสียตามราคาประเมิน

ในราคาห้าแสนทั้งที่บ้านหลังนี้ราคาประเมินห้าล้านเนี่ย

ผมก็เสียภาษี๕ล้านเวลาไปโอนที่ที่ดิน
แต่ผมสามารถเอาไปบันทึกได้กับบริษัทว่าผมขายขาดทุนผมขายแค่ห้าแสนเอง
เห็นไหมล่ะครับส่วนนั้นนอกเหนือจากนั้นจริง
นายสุประชัยจะรับเงินจริงเก้าสิบสามล้านหรือเปล่า

ถูกไหมครับเพราะระดับนายสุประชัยจะเรื่องอะไรขายเก้าสิบสามล้าน
แล้วนายอนันต์สามารถเอาเอาที่ดินเก้าสิบสามล้านไปขายได้สี่ร้อยกว่าล้าน

ล้านซื้อเก้าสิบสามล้านนายอนันต์ซื้อเก้าสิบสามไปขายสี่ร้อยเก้าสิบสอง

ถ้าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษี
และเอาเงินที่กำไรย้อนกลับมาบริจาคให้กับมูลนิธิที่วัดธรรมกาย
ถ้าอย่างนั้นนายสุประชัยถ้าบริสุทธิ์ใจจริงแล้วก็ศรัทธาจริง
ทำไมไม่เอาให้วัดธรรมกายเลยล่ะ

ทำไมต้องผ่านนายอนันต์ทำไมต้องเป็นการซื้อขายกัน
นี่แหละครับสิ่งที่เห็นชัดว่าทำไมนายสุประชัย
ถ้าศรัทธาก็เอาที่แปลงนี้ไปซื้อเทคโอเวอร์หุ้นมานะครับ
เสร็จแล้วที่แปลงนี้ไปบริจาคให้วัดธรรมกายเลย
แต่ไม่ได้ทำอย่างนั้นฮะตำรวจเห็นข้อมูล
แต่ปรากฏว่านายสุภาชัยไม่ได้เซ็น
ไม่ได้เซ็นหนังสืออันนั้นว่าจะบริจาคตรงให้กับวัดธรรมกาย
แต่วัดธรรมกายบอกให้ไปผ่านนายอนันต์
กลายเป็นนายอนันต์มาซื้อ เก้าสิบสาม ล้าน และเอาไปขาย สี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านกำไร
และเอาเงินสามร้อยสามล้านย้อนกลับไปให้วัดธรรมกาย

ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้มันเป็นเรื่องของการหลบเลี่ยง
ตัวนี้แหละครับที่ผมบอกเขียนบนกระดานนี่แหละครับ

ตัวนี้หนึ่งเมื่อบริจาคก็สามารถบริจาคได้นะครับ

เวลาโอนนะครับโอนในราคาต่ำ
หมายความว่าไปบันทึกในบัญชีของบริษัท
ไม่ได้หมายถึงว่าไปที่สำนักงานที่ดิน
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมบางท่านฟังดู
ผมไม่พูดเรื่องภาษีเนี่ยสลับซับซ้อน
เพราะผมจบบัญชีธรรมศาสตร์มา

อันนี้มีข้อมูลนะแล้วก็
ตามพรบป้องกันปราบปรามการฟอกเงินที่ผมเคยพูดอยู่เสมอ
คือมาตราห้านะครับก็คือโอนรับโอนหรือเปลี่ยนสภาพของทรัพย์สิน
จากการกระทำความผิดเพื่อซุกซ่อนปิดแหล่งที่มาของเงินนะครับของทรัพย์สินนั้น
สองกระทำการใดเพื่อปกปิดอำพลางนะครับผู้นั้นกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
แล้วอีกมาตราเก้าก็คือร่วมกันสองคนเพื่อร่วมกันสมคบกันฟอกเงิน
ทีนี้ระวังโทษนะครับหนึ่งถึงสิบปี เพราะฉะนั้น คุณอนันต์เป็นพ่อ โอ้โห
คุณอนันต์อัศวโพคินซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทแลนด์เฮาส์นะ
ที่บอกว่าจะไม่มีเงินเอาไป ให้ลูกว่าต้องตัดสินใจเอานะครับ ให้ลูก
ดังนั้นก็ส่วนของคุณอนันต์เพราะคุณอนันต์มีเงินมากมาย
ผมชี้แจงแล้วคุณอนันต์มีตั้งสองพันกว่าล้านหุ้น
คูณด้วยหุ้นละเก้าบาทห้าสิบเป็นเงินสองหมื่นกว่าล้านฟอร์บ
จัดอันดับคุณอนันต์อันดับที่ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นคุณอนันต์มีเงินมากกว่าไปจ่ายค่าเทอมแน่นอน
ทีนี้มันเป็นเงินของคุณอนันต์ไม่มีใครไปว่าหรอกครับท่านศรัทธา
คุณอันศรัทธาก็ศรัทธาไปผมศรัทธาผมก็เรื่องผมถูกไหมครับ
แต่ที่เป็นเรื่องก็คือนายสุภาชัยนะครับซึ่งลามมาถึงนายอนันต์
และลูกสาว โดนไปด้วย คุณอลิสาก็โดนไปด้วย
ทั้งพ่อทั้งลูกโดนข้อหาเดียวกันนะครับ
ซึ่งเป็นข้อหาท็อปฮิตนายเบนท์เลสซิ่งก็โดนข้อหานี้
แล้วยังไม่จบนะท่านผู้ชมครับ
รถหรูต่างเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะเดี๋ยวนี้เขาเอาไปฟอกกันด้วยรถหรู ฟอกด้วยรถหรูครับ
ฟอกยังไงครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้แหละครับที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ

นิชคา นิชคานี่อยู่ที่ไหนฮะ มอเตอร์เวย์คือนิชคาเนี่ย ค่ะอยู่ที่ สวนหลวง

ที่ผู้ชมบอกว่ารถหรูยังไง
ก็รู้ละขนาดคันละสามสิบสี่สิบล้าน
ซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินี่อะไรพวกนี้นะคะ

เพราะว่ามีโชว์รูมขนาดที่พารากอน

แปดคันคูณสี่สิบล้านเป็นพันล้านนะครับ
นี่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ

ไปเสียไฟไหม้ขึ้นมาแล้ว

ครับนั่นแหละครับเพราะว่ากะว่าจะเอาไปจดถูกก็เอามาขายนะครับ
ปัญหาก็คือเรื่องนี้พอพูดปุ๊บ
คุณนิวครับรับประกันได้โชว์รูมพรุ่งนี้เกลี้ยงครับ
ไม่ใช่เกลี้ยงที่นิกาที่เดียวนะครับเกลี้ยงที่อื่นด้วย
หลายที่คือเก็บรถเข้าโกดังหมดนะครับเพราะกลัวตรวจสอบภาษี
เพราะฉะนั้นเรื่องมันแปลกครับพอมีเรื่องปุ๊บประเทศไทยนี่ไม่ได้เลยครับ

คนไทยเขาบอกคนล้มอย่าข้ามใช่ไหมครับ

เพราะว่าตอนนี้พอพูดไปเรื่องนี้พอลดนิดคาโดนนะ

พรุ่งนี้รับประกันได้ครับโชว์รูมรถหรูเกลี้ยงครับไม่มีให้โชว์

หลายเรื่องค่ะคุณชูวิทย์ก็จะหยิบยกมาตรวจสอบมาให้เป็นประเด็นคุยกัน

ก็เลยอยากจะถามความคิดเห็นคุณผู้ชมกันหน่อย

แสดงความคิดเห็นกันหน่อยพอใจกับการแก้ปัญหาต่างของคอสชหรือเปล่า
ไทยรัฐเขาถามถูกไหมครับถามว่าพึงพอใจไหม
จะมีให้เลือกนะพอใจกับไม่พอใจก็คือโหวต

เรามีจำนวนมีเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ
เราก็จะได้แสดงความคิดเห็นกันในฐานะคนไทย
ในฐานะประเทศประชาธิปไตย
ถึงวันไหนครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งอ๋อประมาณถึงทุ่มหนึ่งยี่สิบสองคือปิดโหวต
ค่ะแล้วเรามาดูผลในรายการไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
ผู้ประกาศหลักของเราคุณเขมสอนคุณพีรวัตรเดี๋ยวเอาผลให้ดูกัน
แต่ว่าพูดถึงไลน์คุณผู้ชมนี่ไงส่งมาแล้วเนี่ย
โหวตนี้ได้นะไหมโหวตนะผมมีหลายอันนะ
จะ โหวตเนี่ยใช่สติ๊กเกอร์ผมนี่แหละครับสติ๊กเกอร์ คุณชูวิทย์เหรอคะ
มีเสียงด้วยคุณผู้ชม อันนี้นะครับ
ผมกลับมาแล้วนะครับ หวัดดีหวัดดี
อันนี้มีหวัดดีนะอันนี้มี
กลับบ้านไหมหนู สุดยอด อ๋อครับ
นะครับมีโปสเตอร์พวกสติ๊กเกอร์
ลายนี่คือ ตีแสกหน้า รักนะ
ก็เป็นรายการตีแสกหน้าก็มีนะครับ
คือจริงผมพูดให้ฟังว่าของญี่ปุ่นเขาเป็นคนคิดที่ละเอียดมาก
มีถึงการ์ตูนมีถึงเรื่องของอะไรบางคนไม่อยากเจอหน้าไม่อยากคุยกัน
ไม่อยากเขียนเยอะก็ส่งสติ๊กเกอร์นะครับมันก็มีหลายอย่าง

แม้กระทั่งผมบอกตีแสกหน้าผมจะถือไม้แฝก
เขาก็ยัง ยังไม่ให้เลยเอาเป็นไม่

แต่ว่าก็เป็นคำพูดที่สร้างสีสันให้กับเราได้
คุณผู้ชมก็โหลดใช้ได้เลยไม่มีหมดอายุ

ส่งในรายการตีแสกหน้าเรานี่แหละ
ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมาตีแสกหน้าแบบนี้กันทุกวัน
ใครอยากจะให้คุณชูวิทย์เอาเรื่องค่ะก็ย้ำกันอีกเหมือนเดิมนะคะ

งั้นพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่เพราะว่าทุกๆเรื่องที่เราได้คุยกันนะคะย่อมทำให้คนไทยได้ตาสว่างกันแน่นอนพรุ่งนี้เวลาเร็วขึ้นหน่อยนะคะ